แต่คุณผู้ชมอยากจะเตือนอย่างนี้นะคะว่าบางทีเนี่ยเราเนี่ยเห็นอะไรที่มันใส

เพราะอุบัติเหตุที่เกิดจากความใสเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ค่ะ

ทะลุมองไม่เห็นเลยว่าเป็นกระจก
ขออภัยที่หัวเราะ คนที่นั่ง
คนที่นั่งอยู่ข้างยังตกใจเลย

พอชนดังปั้งพี่เขาก็สะดุ้งไงว่าอุ๊ยใครมาชน

พยายามขำแบบขำแบบมีมารยาท

ทำไมต้องให้มันใสขนาดนี้
แปะป้ายไว้นิดนึง เออ

บางทีแบบโฟกัสมุ่งหน้าไปที่จุดหมายปลายทาง

เชื่อว่าอาจจะเกิดขึ้นได้กับใครหลายคนเราดูเราอาจจะแอบขำ
คือมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าไม่เจอกับตัวเองเนี่ย
คงไม่รู้ว่ามันก็เจ็บเหมือนกันแล้วดีไม่มาแรง
อยากจะบอกน้องเอาไว้อันนี้บอกให้เป็นกำลังใจจริงนะ
เพราะว่าผมเองก็เคยมีปัญหากับประตู

ไม่ใสมันทึบแล้วมันทำให้ผมถึงขั้น

อันนี้พูดให้ฟังผมจะได้เป็นเพื่อนกับน้องเขา

ต่อจากนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะเวลาจะเดินเจอประตงประตูแบบนี้
สังเกตสังกากันให้ดีด้วยคุณผู้ชมค่ะ